ความสัมพันธ์คนในวงการบันเทิงเนาะนะคะ มันก็พูดยากจริงๆ
บางคนเลิกลากันไปบางคนแฮปปี้ดี
อย่างคู่นี้ล่าสุดมันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเนาะ
กรีนอัศดาพรค่ะกับธันวาสุริยจักร

หลังจากที่คบกันมาแปดปีเต็มคุณผู้ชม

เขาก็ตัดสินใจโพสต์ประกาศข่าวใจหายนี้พร้อมกันเลยนะ

ทั้งคู่ได้ตัดสินใจลดสถานะลง

ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากออกไปตามหาความฝัน

ซึ่งเป็นการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันด้วยความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายนะ

แต่ว่าทั้งคู่นั้นยังมีความรู้สึกดีต่อกัน
ยังเป็นกำลังใจให้กันในทุกสถานการณ์เลย

ที่ได้เรียนรู้อะไรมาด้วยกันนะคะ
ลงท้ายด้วยว่ารักแล้วก็เป็นห่วงตลอดไปค่ะ
ซึ่งภาพที่ทั้งคู่นั้นเลือกนำมาโพสต์นะคะ
เป็นภาพที่เซลฟี่คู่กันด้วยค่ะ
ในวันแบบวันสบายง่ายแบบนี้คุณผู้ชม
สมัยที่ยังใช้สถานะแบบว่าคนรักกันอยู่
อันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนเขาไปทำยูทูปกันด้วยหรือเปล่าเนาะ
แล้วก็ในส่วนของกรีนค่ะก็ยังโพสต์ข้อความเพิ่มเติมไว้ด้วยว่า
ซึ่งหลังจากที่ทั้งกรีนแล้วก็ธันวานะคะได้แจ้งข่าวเรื่องสถานะแล้ว
เพื่อนเนี่ยร่วมวงการก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากจริง
อีกทั้งเหล่า เอฟ ซี นะแล้วก็คนที่ติดตามคู่นี้
คือ เอฟ ซี เขาใน ยูทูป อะคุณผู้ชม

เพราะคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นธรรมชาติ

แต่ว่ามันเป็นเหตุผลของคนสองคน
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาเลิกกัน